ถามคุณผู้ชมหน่อยว่าคนเราจะสามารถมัดมือตัวเอง
แล้วไพร่หลังได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย

ผู้ใหญ่ยังทำไม่เป็นเลย
เด็กคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมหายไปจากแคมป์คนงานก่อสร้างนะ
หายไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว อ่า
ปรากฏว่าพ่อแม่ก็ตามหาญาติก็ตา มหาหาไม่เจอเลย ค่ะ
สุดท้ายไปเจอในลักษณะแบบนี้ถูกมัดมือไพ่หลัง
มีผ้าอุดปากอยู่ในท่อ
สื่อสารลำบากหน่อยคุณผู้ชมน้องเขาเป็นชาวเมียนมา

ทีนี้ก็ต้องพาล่ามมาเป็นล่ามชาวเมียนมามาช่วยแปลหน่อย
คือตำรวจกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็คนงานเมียนมา
ช่วยกันออกตามหาตั้งแต่เช้าจนมาเจอน้องเอนามสมมุตินะ
อายุสิบสองปีโดนผ้าอุดปากมัดมือไพ่หลังด้วยเชือกไนลอนสีเขียว
แล้วขันชะเนาะด้วย เหล็กด้วยนะ โอ้โ ฮ
ด้วยท่อนเหล็กด้วยนะอย่างนี้มันทำคนเดียวยังไง
ถ้าเกิดขันชนะด้วยนี่ดูยากแล้วนะ
แต่ที่ถามว่าทำเองได้เหรอมีที่มาที่ไป

คือน้องเนี่ยไปถูกพบตัวอยู่ในท่อระบายน้ำใต้สะพานสั้นดาราสมุทร
ที่ศรีราชาชลบุรีครับช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
น้องเอก็เล่าผ่านล่ามล่ามก็เล่าให้ฟังอีกทีนึงว่า
น้องเขาโดนผู้ชายตัวอ้วนหน่อย
ใส่หมวกไอ้โม่งสีดำนะแว่นตาดำลักพาตัว
ตอนแรกไปซ่อนที่พงหญ้าข้างสะพาน
ระหว่างนั้นญาติชาวเมียนมาของน้องก็ออกตามหาที่สะพานหลายรอบ

คนร้ายอาศัยจังหวะที่ญาติเดินออกไปแล้ว
พ้นไปแล้วก็พาน้องมาซ่อนในท่อระบายน้ำ
แล้วมีผู้ชายอีกคนนึงขับเก๋งดำนะ
พาคนร้ายตัวอ้วนใส่หมวกไอ้โม่งเนี่ยหลบหนีไป
ที่ไหน นี่แบนี่ตัวชีละ
ข้างบน ฝั่งนู้น อ๋อ

ก็ประมาณนี้เพียง

ส่วนหัวหน้าคนงานอย่างคุณกริจพิจักรครับ

คนงานอีกทีว่าเด็กหายไปจากแคมป์ก็เลยออกมาตามหาตั้งแต่เช้า
สุดท้ายมาเจอในท่อระบายน้ำช่วงเย็นเอาแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุลักพาตัวหรือเปล่า
นี่สิคุณผู้ชมชาวบ้านมีชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือ
น้องเอเขากุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีป้าคนหนึ่งนะ เห็นน้องเอเดินสะพายเป้มาคนเดียว ครับ อืม
ก็ไม่เห็นมีใครมาจับน้องเขาหรือลักพาตัวเข้าไปเนี่ยเนี่ยป้าเสื้อฟ้าคนนี้นะ
ป้าก็บอกเนี่ยป้าก็ไปนั่งแกะหอยต่ออะไรไปสักพักหนึ่งมีคนมาตามหาน้องเอ
ป้าเลยบอกว่าอ๋อเห็นเดินเล่นอยู่แถวนี้เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
จากนั้นชาวบ้านก็พยายามตามหาแต่ก็หาไม่เจอจนกลับมาอีกรอบ
ทีนี้ป้าเลยบอกเนี่ยลองไปดูแถวท่อระบายน้ำสิ
ถึงได้เจอน้องเขานั่งซุกอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมป้าบอกป้าเองไม่รู้นะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
แต่คิดว่าน้องเขาอาจจะกุเรื่องขึ้นมาเองก็เป็นได้เพราะดูตามตัวน้องไม่เห็นมีรอยแผล
ว่าโดนร่องรอยโดนทำร้ายอะไรแล้วตอนที่ป้านั่งอยู่
ไม่เห็นมีใครมาทำอะไรน้องเลย เบื้องต้นตำรวจจะพาน้องเขาไปที่สภ.ศรีราชา
ไปสอบประคำอย่างละเอียด ยังบอกไม่ได้ว่า โดนลักพาตัวมา
หรือกุเรื่องขึ้นมาเองแต่ถ้ากุเรื่องจะมัดมือไพ่หลัง
ขันชะเนาะด้วยท่อนแบบนั้นได้เหรอคุณผู้ชม